ไปเลยครับ ก็คือวันนี้เนี่ยเรามีอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดนะคะ
ร้านที่เราจะนำเสนอวันนี้นะคะมีชื่อร้านว่าอะไรอร่อยไปดูสิคะอะไรอร่อยนะ
แจ่วบองปลาร้าสับปรุงสุกค่ะเป็นปลาร้าคุณภาพผ่านการอบเครื่องสมุนไพรสะอาดรสนัว
ทานได้นานด้วยนะคะเป็นแจ่วบองปลาร้าสับปรุงสุกขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม
ปุกละหกสิบห้าบาทเขาใช้ปลาร้าที่มีคุณภาพผ่านการอบเครื่องสมุนไพรรสชาตินัวเผ็ดปานกลาง
อันนี้คือทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยแล้วก็เก็บเอาไว้ได้นานแต่ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะจ๊ะ
ขายผ่านช่องทางออนไลน์และรับตัวแทนจำหน่ายด้วยสำหรับใครที่สนใจหาอาชีพเสริม
ถ้าสนใจจะสั่งซื้อถ่ายภาพเก็บไว้เลยจ้า หนึ่ง สองสาม แชะ หนึ่งสองสามแชะ
คุณผู้ชมนะครับสนใจอยากจะฝากร้านกับเราเข้าไปได้นะครับที่แฟนเพจ
เพราะกิจกรรมของเราเนี่ยยังอยู่ต่อไปแบบยาวพร้อมรีวิวโปรโมทสินค้าให้กับท่าน
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โควิด สู้โค วิด